ก็ยิ่งทำให้นึกถึงคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ
คลิปก่อนหน้าทนายความก็เป็นอธิบดีศาล

แต่เป็นกรณีที่ตำรวจสพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตั้งด่านตรวจขอตรวจใบขับขี่
แล้วคนขับก็บอกว่าเป็นอธิบดีศาล

นี้เราตามความคืบหน้าให้แต่มันมีอีกคลิปหนึ่ง
คุณผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นพฤติกรรมลอกเลียนแบบหรือเปล่าเป็นลัทธิเพื่อนโชค
เปล่าหรือจะอ้างว่าอธิบดีศาลยังไม่ให้ตรวจได้เลยประชาชนก็ต้อง
ไม่ให้ตรวจได้สิมันมีอีกแล้วอะค่ะหญิงชายคู่นึงอะค่ะเจอด่านตรวจ
แล้วก็ไม่ยอมให้ตรวจเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะคะ ด้วยความสุภาพ
ถามว่าคุณผู้หญิงเป็นคนขับไหม ดิฉันไม่ได้เป็น ไม่ได้ขับ
ใช่ครับตอนนี้ผมเชิญคนขับ นะคะในขอเอกสารก่อนด้วยค่ะ แล้ว ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวไปดูเอกสารตรงนี้ครับเพราะว่าพี่เจ้าหน้าที่ผม ผมเชิญด้วยความสุภาพนะครับ
ตอนนี้เชิญพี่ดีๆด้วยความสุภาพ ถ้าพี่ไม่มีความถ้าพี่ บอกเลยว่า
ไม่มีความผิดอะไรเดี๋ยวพี่ไปได้เลย ถ้าพี่ไม่มีความผิด
คุณขับรถไหมคุณผู้หญิงคุณขับรถไหม
ข้องใจถูกตำรวจตรวจค้นค่ะ
ตำรวจค่ะ ไม่ว่าจะชั้นยศใด
ค่ะไม่ว่าจะชั้นยศใดค่ะ
ไม่มีเหตุอันควรต้องสงสัยค่ะ

ไม่มีสิทธิ์อันนี้อันนี้อันนี้คือทำอะไรเขาทำอะไรอยู่ครับ

ไม่จุดตำรวจตำรวจปฏิบัติหน้าที่จุดตรวจ
ไม่มีอำนาจในการตรวจรถตรวจ ค่ะ

ถ้าไม่มีเหตุอัน
ก็นี่มีเหตุจะเชื่อว่าเขาดื่มเหล้าสุรามา
เชื่อด้วยตัวเองก็ได้เราไม่มีพฤติกรรมใด
ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงคุณต้องให้เขาไปตรวจ ดิฉัน

คุณคุณมั่นใจว่าคนขับรถไม่มีความผิด
มีความมั่นใจคุณต้องพาให้เขาไปตรวจ

เพื่อจะให้คนขับเนี่ยไม่ต้องตรวจ
คุณมั่นใจไหมครับว่าเขาไม่ได้ดื่มมา

ผมเป็นคนตรวจคุณ คุณไม่มีสิทธิ์ตรวจค้นเรา

ผมตั้งจุดตรวจอยู่ถูกต้อง

ตำรวจตั้งจุดตรวจไม่มีสิทธิ์ตรวจได้ไง อ่า

โอ้โหสี่ข้างนี่แดงไปหมดเลยฮะ

รถคันนี้จริงแล้วผู้ชายเป็นคนขับนะคะ

แล้วที่ตำรวจเขาสงสัยว่าเมาหรือเปล่า

เขาต้องการตรวจวัดแอลกอฮอลของผู้ชายคนขับ

คือตำรวจเขาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเมาหรือเปล่า
ก็เลยอยากจะให้เป่าเพื่อที่จะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
แต่คนที่มาเถียงแทนคือผู้หญิง

พยายามจะบอกตำรวจว่าคุณไม่มีสิทธิ์ตรวจ
ตำรวจก็บอกว่าก็นี่มันด่านตรวจ
ตำรวจขอตรวจตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง
คุณไม่ได้ดื่มคุณก็เป่าแล้วคุณก็ไปก็แค่นั้นเอง
ใช่คลิปนี้ค่ะก็เลยแชร์กัน

เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือมันคือลัทธิเพื่อนโชค

เหมือนกับว่าเป็นพฤติกรรมลอกเรียนแบบหรือเปล่า
หรือว่าจะอ้างว่าเป็นเพื่อนโชคจะได้ปล่อยไปอะไรแบบนี้
มันมาเกิดเหตุใกล้กันเป็นช่วงเวลาเดียวกัน

บอกว่าก็บอกไปสิว่าเป็นเพื่อนโชคก็จบแล้วมั้ง

เรื่องนี้พลตำรวจรีนิธิธรจินตะกานนท์
ผู้บังคับการตำรวจจราจรบอกว่า
อยากให้ประชาชนทำความเข้าใจใหม่นะคะ
เรื่องของการตั้งด่านตรวจของตำรวจ
การตั้งด่านตรวจเป็นการตั้งด่านอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ดังนั้นถามว่าตำรวจมีสิทธิ์ในการขอตรวจค้น
ขอดูใบขับขี่ขอให้เป่าเพื่อตรวจวัดแอลกอฮอล์หรือเปล่า

เพราะถ้าเป็นการตั้งด่านตรวจอย่างถูกต้อง

ในการขอดูใบขับขี่ขอตรวจวัดแอลกอฮอล์

โดยการเรียกตรวจรถแต่ละคัน

เขามีเหตุอันควรสงสัยก็เลยเรียกตรวจค่ะ

ตำรวจเขาสงสัยว่าคุณเมาหรือเปล่า

ก็เลยเรียกตรวจดังนั้นถ้าคุณไม่ผิด
คุณไม่เมาไม่มีสิ่งผิดกฎหมายก็ให้ตรวจไปเถอะ
ให้ความร่วมมือกับตำรวจให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
ไม่มีอะไรผิดกฎหมายเขาก็ปล่อยไปอยู่แล้วนะคะ
ตรวจนะหากมีเสร็จอันควรสงสัย การตั้งจุดวสี่สามจุดตรวจตอนคืนนั่นแล้วคือเราสงสัยเราถึงเรียกนะครับเราไม่ได้เรียกทุกคันนะครับ ตำรวจเขาจะรู้ด้วยความเป็น nature ของตำรวจนะครับตำรวจนี่ไม่ได้อยู่แค่จุด ตรวจนะครับเขาไปวางอยู่หน้า ตรงแยกตรงซอย เขามีสเกลดูอยู่
รถคันนี้มีด้วยการหยุดรถคันนี้มีด้วยการจะออก
แต่ออกไปไม่ได้เดี๋ยวหนีนู่นหนีเขาจะวอลมาก่อน
อันนี้คือกรณีของด่านตรวจที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ
ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะเป็นด่านความมั่นคง
หรือว่าด่านที่จะต้องตรวจอย่างฉุกเฉินเร่งด่วนเนี่ย
แต่ถ้าท่านไปเจอลักษณะแบบดูแล้วน่าสงสัย
ว่าจะใช่ตำรวจจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นด่านตรวจถูกต้องหรือเปล่า
ไม่มีอะไรแบบนี้อีกเรื่องหนึ่ง
คือถ้าไม่มั่นใจจริงก็ท่านก็ อาจจะต้องดูว่า
ระหว่างที่เขามาตรวจเนี่ยเราจะถ่ายคลิปไว้ไหมว่า
มีการตรวจค้นเรายังไงอันนี้มันอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
พวกนี้เขากลัวว่ามายัดยายัดข้อหาอะไรพวกนี้

ใช่ค่ะแล้วตำรวจเขาบอกว่าตำรวจเขาสังเกตอยู่แล้ว
คุณขับมาคุณมีท่าทีชะงักเตรียมจะหนีเตรียมจะถอย
หรืออะไรหรือเปล่าแบบนี้ไงมันมีพฤติกรรมแบบผิดปกติไหมอะ
ส่วนความคืบหน้ากรณีของอธิบดีผู้พิพากษาสารคดีทุจริตประพฤติมิชอบ
ภาคแปดนะฮะที่สพทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชที่ผ่านด่านตรวจ
แล้วไม่ให้ดูใบขับขี่นะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นอธิบดีผู้พิพากษา
เป็นเพื่อนกับภูมิกับสพทุ่งใหญ่ ล่าสุดนะครับ
นายสารวุฒิเบนจกุลเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม
เปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการตุลาการสารยุติธรรมว่า
ที่ประชุมมีมติให้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
นายไกรรัฐ วีรพัฒนาสุวรรณอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดแล้วนะฮะ

ซึ่งทางศาลยุติธรรมจะตรวจสอบข้อเท็จจริงให้รอบด้าน
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย
ซึ่งการตั้งกรรมการสอบเนี่ยมันก็สืบเนื่องมาอย่างนี้ครับ
ทางสำนักงานสารยุติธรรมมีหนังสือไปเมื่อสิบพฤษภาคม
ให้นายไกรรัฐชี้แจงรายงานข้อเท็จจริง
ตามที่ปรากฏในคลิปมายังสำนักงานสารยุติธรรม

หลังจากนั้นนายไกรรัฐก็ทำหนังสือชี้แจง
กลับมาในวันนั้นเลยสิบพฤษภาคม
ซึ่งในการประชุมวันนี้ก็นำเอาข้อชี้แจงของนายไกรรัฐ
มาพิจารณากันแล้วที่ประชุมก็เห็นว่า
เรื่องนี้ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง
สำหรับการตรวจสอบนั้นคณะกรรมการที่ถูกตั้งขึ้นมา
ก็จะไปสอบว่าพฤติการหรือข้อมูลที่ปรากฏตามคลิป
คำชี้แจงของนายไกรรัฐที่ส่งมานั้น
มันจะเข้าข่ายว่าผิดหรือไม่ผิดอะไรยังไง
ถ้าผิดจะเป็นการกระทำผิดวินัยหรือไม่
ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรก็จะต้องส่งผลการสอบข้อเท็จจริง
ยังคณะอนุกรรมการตุลาการสารยุติธรรม
เพื่อพิจารณากันกรองทำความเห็นแล้วก็ส่งไปยังคณะกรรมการตุลาการ
ในการพิจารณาต่ออีก ฟังอาจจะเหมือนหลายทอด
แต่ว่าท่านเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมบอกว่า
เชื่อว่ามีผลออกมาแล้วก็แล้วเสร็จภายในเจ็ดวัน

ทีนี้ค่ะทางตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในคลิปนี้ค่ะ ครับ
สิบตำรวจรีเอกพลจุ้ยสองแก้ว
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสภ.ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ล่าสุดนะคะโพสต์ภาพนี่ช่อดอกไม้ช่อเบอร์เรอเลยนะคะ
ก็เป็นดอกไม้ที่ทางผู้มนุยการโรงเรียนเก่าของสิบตำรวจรีเอกพลนะคะ
ส่งไปให้กำลังใจถึงสพทุ่งใหญ่นะคะ
ส่วนความคืบหน้ากรณีพลตำรวจรีถากูลเนธพุกณะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุกเกษมนครวิลัย
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพังงาเป็นประธานคณะกรรมการสอบนะคะ
ล่าสุดตั้งคณะกรรมการเสร็จเรียบร้อยแล้ว
รอการตรวจสอบสอบสวนกรณีการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
รวมถึงเรื่องของโชคผู้กำกับโชคด้วยนะคะ
อันนี้คือกรณีคนที่ไม่ให้ความร่วมมือ